เรื่องของนาฬิกาสีทองที่ใส่ในข้อมือที่รูปใบหน้ารูปศีรษะของลาลาเบลในงานปาร์ตี้เนี่ย
แล้วมีการเอามายืนยันว่าของผมเรือนนั้นของผมเรือนนี้
มีการจับสังเกตถึงขั้นที่ว่านาฬิกาที่เจ้าของบ้านเข้ามาให้ดูเนี่ยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะ
ใช่ค่ะทีมข่าวเราก็ไปตามให้ค่ะไปถามมาให้อีกรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งตัวของลาลาเบล
ตั้งแต่ในคลิปภาพปาร์ตี้ที่บ้านย่านบางบัวทอง
กับคลิปภาพที่เห็นที่คอนโดมิเนียมน้ำอุ่นเครื่องแต่งกายคนละชุด

เดี๋ยววันนี้ติดตามนะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุด
นั่นคือผลอย่างเป็นทางการจากเจ้าหน้าที่ นะฮะ ใช่ค่ะ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เพื่อเอาไปตรวจสอบทางหลักนิติวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะผลชนะสูตรศพของลัลลาเบล
คือมันมีรายงานข่าวว่าเจอสารเสพติดบ้างล่ะ พบสารคัดหลั่ง
แต่ต้องไปดูว่ามีใครอะไรยังไงบ้างเนี่ย แต่ยังเป็นรายงานข่าวนะครับ
ล่าสุดวันนี้มีผลอย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
สำหรับคดีที่ นางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์ หรือว่าเบลนะฮะหรือชื่อในวงการพริตตี้ที่เธอทำงานอยู่ก็คือลัลลาเบล
วัยยี่สิบห้าปีคนนี้ ไปรับงาน entertain ชงเหล้าดื่มเหล้าในงานปาร์ตี้ของบ้านหลังหนึ่งที่บางบัวทองนนทบุรี
ก่อนจะถูกนายรัชเดชวงธบุตรหรือว่านายน้ำอุ่นซึ่งเป็นพริตตี้หนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีที่ขอไปงานนี้ด้วย
ตามที่เจ้าของบ้านเขาบอกพาออกจากงานไปนะฮะในช่วงเย็นแล้วพาไปที่คอนโดมิเนียมของตัวเอง
แล้วญาติเพื่อนของลาลาเบลเขาก็ไปตามหาจนเจอหลังจากถูกพาไปในสภาพเมาไม้
แต่ว่าไปได้ตัวมากลางดึกเนี่ยก็คือนายน้ำอุ่นพามาทิ้งไว้ให้ที่โซฟาของล็อบบี้คอนโดของตัวเอง
ซึ่งก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือ สิบหก กันยายนต่อเนื่องเช้าวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะครับ
ตำรวจก็สอบปากคำพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างนะครับ
เอาหลักฐานต่างไปตรวจสอบทางหลักนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อจะได้รู้ว่าตกลงแล้วเธอเสียชีวิตเพราะอะไรเสียชีวิตตอนไหน
และมีใครที่จะเข้าข่ายกระทำความผิดทำให้เธอเสียชีวิตบ้าง
วันนี้มีการ เปิดเผยถึงผลการชนะสูตรศพ ของลัลลาเบลออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ก็เจ็ดวันพอดีนะถ้านับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่ค่ะ
สนบุคโลวันนี้ครับเจ้าของท้องที่ที่พบศพนะครับ
ซึ่งสนบุคโลก็ขึ้นอยู่กับกองบังคับการตำรวจนครบานแปด
วันนี้พลตำรวจตรีสำริดตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดนะครับ
ซึ่งมาประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ
โดยบอกว่าผลการชนะสูตรศพที่จะบ่งบอกสาเหตุการตายของลาลาเบลเบื้องต้นนะครับ
เป็นผลเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเขาต้องตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วย
พบว่าเสียชีวิตเกิดจากพิษสุราในเลือดที่มีปริมาณสูงถึง สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเราจะมีหลักของทางการแพทย์ให้ติดตามอีก
เอาเป็นว่าเวลาเราขับรถผ่านด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยเขาต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เท่ากับดื่มเหล้าไปกี่แก้วและอาการจะเป็นอย่างไร
ใช่อันนี้คือเรื่องของสาเหตุที่คาดว่าเสียชีวิตก็คือดื่มเหล้ามากเกินไปนั่นแหละ
ดื่มจนน็อกจนช็อกอะไรเนี่ยนะครับ
ส่วนเรื่องของสารคัดหลังที่พบอยู่ในตัวของผู้ตาย
ก็ต้องตรวจว่าตกลงมีของคนอื่นด้วยไหม
ไม่พบสารคัดหลังของคนอื่นปะปนอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะไม่พบยีนโครโมโซมหรือ ดี เอ็น เอ ของบุคคลอื่นที่ร่างกายของลาลาเบล ครับ
แต่เมื่อสักครู่นี้รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
คุณจอมขวัญได้คุยกับทางตำรวจก็คือท่านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
ตำรวจบอกว่าการที่ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบสารคัดหลังของผู้อื่นในร่างกายของลาลาเบล
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าร่วมเพศเกิดขึ้นนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามีการใส่ถุงยางอนามัยก็จะไม่พบสารคัดหลัง

เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังต้องรอผลการตรวจเชิงลึกเพิ่มเติมอีก
ว่าตกลงแล้วที่ไม่พบของคนอื่นเนี่ย
แต่มันจะมีการมีเพศสัมพันธ์การล่วงละเมิดการอนาจารย์เกิดขึ้นหรือไม่

เพราะหลักฐานในที่เกิดเหตุตำรวจบอกว่าพบถุงยางอนามัย
ค่ะแล้วก็จากการตรวจสอบ เบื้องต้นเนี่ยค่ะ ครับ
พบว่าช่องคลอดของลาลาเบลมีร่องรอยของการฉีกขาด

ซึ่งถ้าจะมองในมุมที่ว่าเคยมีสามีมีแฟนมีลูกมันก็อาจจะมีได้

แต่ถุงยางอนามัยที่เจอเนี่ยตำรวจบอกว่าก็เป็นลักษณะที่ยังไม่ได้ใช้
อันนี้ต้องรอต่อนะครับเรื่องของสารคัดหลังนะครับ
สารเสพติดมีรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่าพบสารเสพติดในตัวผู้ตาย
ตกลง ไม่พบนะครับไม่พบสารเสพติด ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ บนร่างกายของผู้ตาย
ซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยนี่คือเบื้องต้น
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบเชิงลึกเพิ่มเติมอีก
ส่วนเรื่องของการออกหมายจับแจ้งข้อหากับบุคคลที่ทำให้ลาลาเบลต้องเสียชีวิต
วันนี้ยังไม่มีนะครับ พลมตรีสำริดยืนยันว่าการออกหมายจับ ยังไม่มีแน่นอนในวันนี้
เนื่องจากต้องสอบปากคำพยานเพิ่มอีกห้าปาก
บางส่วนก็เป็นคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้ที่บ้านในบางบัวทอง
บางส่วนก็เป็นพยานใหม่ ถ้าสอบปากคำอีกห้าปากเรียบร้อยดีไม่มีปัญหา
ภายในวันที่ยี่สิบห้ากันยายนนี้ น่าจะมีความชัดเจนเรื่องของหมายจับ
และการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่ก่อเหตุทำให้เขาตาย
กันยาก็วันพุธภายในวันพุธนี้
ทีนี้วันนี้มีกระแสข่าวว่าตำรวจเตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหา
เตรียมไว้ละสามข้อหาสำหรับคนที่ทำความผิดทำให้ลาลาเบลต้องเสียชีวิตนะฮะ
ก็มีข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข้อหากระทำอนาจารย์ข้อหากักขังนวงเหนียว
ข้อหานี้ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดบอกว่าไอ้รายงานข่าวนี้ที่ออกมาเนี่ย
ตำรวจไม่ยืนยันนะ แต่มันก็ใกล้เคียงกับ ผลการสืบสวนสอบสวน
ตามที่ตำรวจทำงานมานั่นแหละ
ใช่ค่ะเพราะว่าคดีนี้เนี่ยทางตำรวจบอกว่ายังต้องรอสอบปากคำพยานเพิ่มอีกห้าปากค่ะ
บางส่วนเป็นคนที่อยู่ในปาร์ตี้บางส่วนเป็นบุคคลอื่น
คือเมื่อวานนี้เราบอกว่าตำรวจบอกว่าสอบปากคำพยานบุคคลไปครบแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าจริงแล้วยังนะยังเหลืออีกห้าปาก
ดังนั้นก็ยังไม่สรุปเรื่องของการแจ้งข้อหา
แต่จากหลักฐานที่มีอยู่ณขณะนี้
ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดบอกว่า
ณขณะนี้นะครับจากหลักฐานณขณะนี้
คดีนี้ยังคงมีผู้กระทำผิดเพียงคนเดียว
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นใคร
ไม่ได้บอกไม่ได้ยืนยันว่าจะเป็นนายน้ำอุ่นหรือไม่
หลังการสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติม
สอบปากคำเพิ่มเติมมีหลักฐานเชื่อมโยงต่างเพิ่มเติม
เดี๋ยวตำรวจก็จะแจ้งข้อกล่าวหา
หรือว่าภายหลังถ้าไปพบใครเพิ่มเติมอีก

สาเหตุการตายเนี่ยในเบื้องต้นน่าจะเป็นการตายจาก

อาจจะเป็นผลมาจากสุรานะครับ
ทราบว่าประมาณ สี่ร้อย เศษๆครับ มีการรายงานเรื่องผลเอ่อกระทำชำเราด้วยไหมครับท่านตรงนี้?
ในเบื้องต้นที่สอบถามนะฮะ
ยังนั่นเนี่ยก็ในสารคัดหลั่งเนี่ย

นี่เป็นการตรวจเบื้องต้นนะฮะตรวจระดับสูง
ต้องตรวจดูอีกที จะต้องซ้ำอีกที
หมายจับยัง ยัง

ก็คือตอนนี้พยานเอกสารเรื่องผลการตรวจ
ทางนี้เรียบร้อยแล้วเราทราบเหตุการณ์ตายแล้ว

ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราผ่อนคลายลงเยอะนะฮะ

วันนี้เรามีการบ้านถ้าเราสอบได้เพิ่มเติมได้ทั้งห้าปากนะครับ

ถ้าเราเพิ่มเติมได้ห้าปากตามที่เราคิดไปเนี่ย
ผมเชื่อว่า วันพุธเราน่าที่จะตอบ ได้ทั้งข้อหา
แล้วก็ในส่วนของของหมายจับนะครับ
เราน่าจะมีคำตอบในเรื่องนี้
และทีนี้ค่ะนอกเหนือจากพยานบุคคลนะคะ

สิ่งที่ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
หลักเนี่ยตอนนี้คือสามอย่างนะคะ

และนาฬิกาที่เป็นสายเหล็ก

ที่เห็นว่ามีผู้ชายมือเหมือนผู้ชาย
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดบอกว่า
ที่ชาวเน็ตบอกว่าให้ลองตรวจสอบดูสิ
น่าจะมีข้อมูลอยู่ในนาฬิกานี้
เพราะนาฬิกาในลักษณะแบบนี้สามารถวัดชีพจรอัตราการเต้นของหัวใจได้
ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการดูด้วยว่ามันน่าเชื่อถือขนาดไหน
เพราะว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนได้
แต่ณตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ
เพราะถือเป็นข้อมูลทางเทคนิค

ทีนี้ค่ะ อีกภาพหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาบอกว่าเอ๊ะ
เห็นภาพนี้แล้วทำให้ต้องคิดต่อว่า
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจจะมีคนอื่นอีก

ก็คือภาพนี้นะคะเป็นมือที่ใส่นาฬิกาสายเหล็กสีทอง
และตรงกลางเป็นเหมือนสีดำอย่างนี้ค่ะ
รูปหน้ารูปศีรษะของลาลาเบล
มีการตั้งข้อสังเกตว่านี่คือมือใคร

กำลังตรวจสอบอยู่เบื้องต้นเนี่ยค่ะ
เจ้าของบ้านก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่นาฬิกาเขา
เจ้าของบ้านยืนยันว่าน้ำอุ่นนั่นแหละ
น้ำอุ่นใส่นาฬิกาเรือนนี้ก่อนที่เป็นสีทอง
แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นสีดำ
แต่น้ำอุ่นเองก็ปฏิเสธค่ะ
น้ำอุ่นเองก็บอกว่านาฬิกาเรือนนี้ที่เป็นสายเหล็กสีทองเนี่ย
ก็ไม่ใช่ของเขาคือปฏิเสธทั้งคู่นะ
คือไม่มีใครรับว่าเป็นเจ้าของ
แล้วใครไปรูป ก็มันเห็นอยู่ว่ามีมือไปรูป
ใช่ตำรวจบอกไม่มีใครรับว่าเป็นเจ้าของค่ะ
แต่มันก็มีผู้ชายคนอื่นในบ้านอีกนะแต่ก็ยังไม่มีใครรับไง
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
ส่วนเรื่องของเส้นทางการเงินของเจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ย่านบางบัวทองเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจตรวจสอบอยู่นะคะโดยตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และสภ.บางบัวทองกำลังตรวจสอบอยู่ว่า
เหนือจากที่เจ้าของบ้านบอกว่าเล่นหุ้นเนี่ยค่ะ
ทำธุรกิจอะไรที่มันเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่า
เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตและสงสัย
ว่าบ้านหลังนี้จัดงานปาร์ตี้แทบทุกวัน
ทุกวันที่จัดปาร์ตี้ มีเงินจ้างได้ยังไงทำงานอะไร
เมื่อวานเขาก็ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
เขาก็ไม่ได้ว่ามีเงินทองอะไรเยอะแยะหรอกจัดก็จัดแบบร่วมวงกันจัดใช่ไหม
เขาก็มีเครื่องดื่มมีสถานที่อะไรให้ใครอยากมาก็เอา
ไอ้นู่นไอ้นี่มาคนละมือสองมือใครอยากจะได้พริตตี้มาช่วยดูแลก็ไปจ้างกันมาเองอะไรแบบนี้
แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบเล่นเกมแล้วก็เหมือนกับขายอุปกรณ์ขายอะไรต่างทางเกมออนไลน์
เขาอ้างแบบนี้นะว่าเขาทำแค่นี้จริงก็รายได้มาจากเนี่ยสิ่งที่เขาบอกว่าเล่นเกมออนไลน์แล้วก็เล่นหุ้น
ส่วนเรื่องของวัตถุพยานอีกหนึ่งอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็คือเสื้อชั้นในของลาลาเบลค่ะ
นายชวลิตนรพันธ์พิพัฒน์คุณพ่อของลาลาเบลไปที่สอนอบุคโลนะคะ
มอบหลักฐานให้กับตำรวจคุณพ่อบอกว่านำเสื้อชั้นในแบบราปีกนกของเบลจากที่บ้าน มาให้ตำรวจตรวจสอบ
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับวัตถุพยานอื่นๆว่าเสื้อชั้นในหรือบราที่เบลใส่ในวันเกิดเหตุมีลักษณะเหมือนกันกับวัตถุพยานอื่นๆที่พบในที่เกิดเหตุก็คือบ้านที่จัดงานปาร์ตี้หรือเปล่า
เสื้อชั้นในเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคือเป็นเหมือนแบบไม่มีสายด้านในจะเป็นกาวก็คือแปะไปที่หน้าอกได้เลย
ถ้าไปดูชุดที่เธอใส่อยู่ในงานก็คือลักษณะ เสื้อเกาะอกซึ่งมันจะ ไม่ไม่เห็นสายเสื้อชั้นใน คุณพ่อก็เลยเอามาให้เทียบดู จะไม่เห็นสาย ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณพ่อบอกว่าตำรวจยังไม่ได้ชี้แจงถึงผลชนสูตรและผลตรวจเลือดของน้ำอุ่นให้คุณพ่อทราบนะคะ
แต่เชื่อว่าตำรวจจะให้ข้อมูลทั้งหมดแล้วก็คุณพ่อบอกไม่ห่วงเรื่องคดีแล้วตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจทำสุดความสามารถแล้ว
เรื่องผ่านมาเจ็ดวันพอดีพ่อของลาลาเบลบอกว่ายังไม่ได้คุยกับน้ำอุ่นเลยยังไม่ได้คุยกับคนที่ไปร่วมในงานปาร์ตี้ที่บ้านที่ย่านบางบัวทองเลยนะคะ
แล้วทำไมคุณไม่ไม่ไม่ไม่ตามคนที่ว่ารู้จักกับน้องอะ คุณต้องตามคนที่ว่าน้องเขารู้จักหรือว่าเออใครใครอย่างเนี้ยรู้จักกับน้องไหมหรือญาติญาติเขาใช่ไหมคุณก็เรียกเรียกเขามาสิให้เขามาพาตัวน้องกลับไปใช่ไหมถูกไหม
ไอ้นี่คือคือมันไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเลยใช่ไหมแล้วจะมาขอโทษที่หลังอะมันสายไปแล้วเพราะน้องเขาเสียชีวิตไปแล้ว ถูกต้องไหมความจริงเดี๋ยวมันก็ต้องปรากฏนะถูกต้องไหม เพราะทุกอย่างอะเดี๋ยวก็รู้เองตำรวจเขาสืบสวนกันเอง
ส่วนที่สน.บุคโลวันนี้นะครับเมื่อช่วงบ่ายนะฮะก็มีการเรียกผู้ที่อยู่ในบ้านงานปาร์ตี้มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับมีนายชัยพลพันนาหรือว่าในคิวซึ่งเป็นคนจัดงานปาร์ตี้นะครับแล้วก็มีรุ่นพี่ที่มาร่วมงานปาร์ตี้คือนายนาทีสถิตพงษ์สถาพรนะครับ นายชัยพลบอกกับ ผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าวันนี้เขาก็
เดินทางมาเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็เอาหลักฐานที่เป็นนาฬิกาที่เขาสวมใส่ประจำกับคลิปวิดีโอในงานปาร์ตี้ในวันนั้นวันเกิดเหตุมามอบให้กับตำรวจเพิ่ม โดยมั่นใจว่าคลิปที่นำมามอบให้กับตำรวจเพิ่มเป็นคลิปที่ไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนและเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะยืนยันได้ว่า คลิปที่เรา

ทีนี้เรื่องที่โลกออนไลน์อยากรู้ว่าเขาทำงานอะไรมีอาชีพอะไรทำไมถึงมีเงินทองเยอะแยะจัดปาร์ตี้แบบนี้ได้ทุกวันแล้วก็จ้างพริตตี้มาบริการแบบนี้ได้ทุกวัน
ขายในเกมออนไลน์ เขายืนยันว่าพวกเขาไม่ได้มีเงินมาจ้างสาวพริตตี้มา entertain ปาร์ตี้ทุกวันนะครับพวกเขาเป็นแค่คนกลางนะฮะ
ที่เวลาจัดงานปาร์ตี้แล้วก็ติดต่อโมเดลลิ่งให้กับ
คนที่มาร่วมงานแล้วอยากจะได้พริตตี้มา

แต่ว่าใครเรียกมาก็จ่ายเงินกันเอง
เขาไม่ได้ออกเงินค่าจ้างพริตตี้ให้
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ในนั่นไงมือที่ที่เป็นคนจับ
เพราะผมเป็นไวเล็บในในคลิปมันไม่มีเล็บ

เดี๋ยวจะเอาเข้าไปให้ตำรวจดูแค่นั้น

แล้วทำไมไปอยู่ในมือของของใครก็ไม่รู้อันนั้น เป็นมือที่มันลูบใบหน้าน่ะ
ก็เหมือนน้ำอุ่นครับเพราะว่าเสียงในคลิปก็คือเสียงน้ำอุ่น
ใช่ลองลองฟังคลิปจากเสียงในคลิปกับเสียงที่อยู่ตรงคอนโดเขาครับ
จะมีเสียงอยู่ใช่ตามนั้น
คือมีหุ้นแล้วก็บิตคอยน์ด้วยครับใช่แล้วขายของในเกมด้วยสามอย่างครับผม
สามารถเช็คได้ตามบัญชีนะครับตามธนาคารครับมีมีเขียนไว้อยู่ตามนั้น
ครับผมไม่มีแน่นอนแล้วขอเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่ง
การจ้างผมคือคนที่มากินเหล้าอะไม่ใช่ว่าผมออกคนเดียวคือแชร์กันมา
บางคนเข้ามาปุ๊บเหมือนบางฝรั่งเนี่ยหิ้วเหล้ามาหิ้วกับแก้มอะไรมาอย่างนี้
แล้วก็ส่วนเด็กผมก็ไม่จ่ายคนเดียวคืออย่างพี่ผมมาอย่างเงี้ย
เออคิวเดี๋ยวไปบ้านนะเดี๋ยวเขาหาเด็กให้หน่อยนี่นี่ก็มีดิวไว้อยู่แล้วใช่ไหม
ปกติเมาธรรมดาน้องเขาก็นั่งแท็กซี่กลับส่วนมากน้องเขาจะไม่ขับรถมามากกว่า แต่นั่งแท็กซี่
ก็คือว่าสิ่งต่างที่เกิดขึ้นกับลาลาเบลเนี่ย

ค่ะอืมแต่ทีนี้ค่ะเราก็ขยายผลให้ต่อนะคะ
จากผลการชนสูตรสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นของลาลาเบล
หลักก็สามารถพูดได้นะวันนี้ก็คือ
เพราะว่ามีปริมาณแอลกอฮอลในเลือดสูงถึง สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ต้องขยายผลต่อว่า สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย

คือตอนแรกที่เป็นข่าวเนี่ยคนที่จัดงานปาร์ตี้เขาบอกว่า
ทั้งงานเนี่ยมีเหล้าแค่สี่ขวด แล้วก็แบ่งกันกินในงาน
คนสิบคนสี่ขวด สี่ขวด
ถ้าเกิดว่านับตามนี้จริงนะแสดงว่าเบลคนเดียวนี่โอ้โหดื่มไปแบบ

ก็เห็นแบบอักอักอักอักกันแบบ
เราก็เลยไปถามผู้เชี่ยวชาญให้นะคะว่า สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เทียบเท่ากับการดื่มเหล้ามากขนาดไหน
เผยแพร่ข้อมูลนี้ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ
มีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มเหล้าแล้วเสียชีวิต
แหลปแพนด้าบอกว่าร่างกายของคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน
บางคนอาจจะไม่เป็นอะไร
บางคนอาจจะถึงขั้นเสียชีวิต
แอลกอฮอล์จะออกฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลาง
ถ้าดื่มเร็วจะทำให้แอลกอฮอล์ในกระแสเลือด
เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเสี่ยงต่อการสำลัก
เจียนหายใจไม่ออกหยุดหายใจหรือหมดสติ
หมอแหลปแพนด้าเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีแบบนี้นะคะ
การดื่มเหล้าในปริมาณที่ร่างกายเกินรับไหว
มีผลทำให้นักดื่มเสียชีวิตได้จริง
ยิ่งเป็นการดื่มในเวลาที่รวดเร็ว
ยกดื่มยกดื่มชนหมดแก้วหมดแก้วอย่างนี้ค่ะ

จะทำให้ร่างกายขับแอลกอฮอล์ออกไม่ทัน
และสุดท้ายในกรณีที่มีปริมาณแอลกอฮอลสูงมาก
ร่างกายและระบบประสาทไม่ตอบสนอง
จะทำให้เกิดอาการสลบเลยนะคะ
ถึงขั้นสลบและจะมีภาวะข้างเคียงอื่นด้วย
บางคนถึงขั้นเสียชีวิตได้จริง

วิธีการป้องกันก็คือต้องระบายแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายไปค่ะ
หรือไม่ควรดื่มรวดเร็วจนเกินไป
หรือควรดื่มกับกับแกล้มควบคู่ไปด้วย

แอลกอฮอล์ก็จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วมากยิ่งขึ้น
แอลกอฮอล์เนี่ยเวลาเรากินเข้าไปนะครับ ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วถ้ากินเร็วๆนะหมายถึงว่ากินอัดอัดอัดเข้าไปยกซดยกซดเนี่ยครับร่างกายขจัดได้ไม่ทัน อ่าเกิดเป็นแอลกอฮอล์มีพิษเฉียบพลัน
อะไรหรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ยระดับแอลกอฮอล์ใน
ไม่นับแล้วสองร้อยแสดงว่าโอ้โหคุณกินไม่บรรยะบรรยังแล้ว
ถ้า สามร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
จะเริ่มมึนงง เสื่องซึม นะครับ
ถ้าสี่ร้อยขึ้นไปนะครับอย่างกรณีที่เป็นข่าว
ตามตำราเป๊ะเลยครับก็คือมีอาการสลบนะครับ
สลบแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย
เดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกให้ดูนะคะ

ระดับปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายขนาดไหน
ส่งผลต่อร่างกายยังไงบ้าง
ถ้าหากว่ามีระดับแอลกอฮอล์ในเลือด ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เหมือนที่เวลาขับรถแล้วโดนเป่า
ว่าห้ามเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เท่ากับดื่มเหล้าหกแก้วค่ะ

จะทำให้การควบคุมการเคลื่อนไหวเนี่ยมันเสียไป
ไม่สามารถควบคุมได้ดีเท่ากับภาวะปกติ
แบบยืนแบบ เดินไม่ไม่ตรงแบบนี้ค่ะ

แต่ถ้าระดับปริมาณแอลกอฮอลในเลือด สามสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ดื่มเหล้าสี่แก้วแก้วละหนึ่งฝาอันนี้สนุก

แต่ห้าสิบปุ๊บไม่สนุกแล้วคือจะเริ่มเดินเซแล้ว
ถ้าระดับแอลกอฮอล์ในเลือดมากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เท่ากับดื่มเหล้ายี่สิบสี่แก้วเลยนะ

เท่ากับดื่มสี่สิบแปดแก้ว

ดื่มเกินกว่า สี่สิบแปด แก้ว

และยิ่งถ้าดื่มเป็นช็อตแบบเพียวอะค่ะ

คือไม่ผสมไม่มีน้ำไม่มีอะไร ข้องเกี่ยวเลย
ยิ่งถ้ามันก็เป็นปัจจัยเรื่องของกินกับแก้มด้วยหรือเปล่าอีกใช่ไหม ใช่
แล้วระยะเวลาในการดื่มเข้าไปมันรวดเร็วขนาดไหนอีก
ค่ะเนี่ยค่ะเราทำเป็นกราฟิกให้ดู โอ้โห

แต่พอโอ้โหเกินกว่านั้นแล้วไม่ได้แล้วนะจะแย่เลยนะคะ
ทางหมอแหลปแพนด้าก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมีข่าวเยอะนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปแข่งดื่ม ในงานปาร์ตี้
เออเพิ่งเป็นข่าวไป ใช่แข่งดื่มเร็วอย่างเงี้ย
เสียชีวิตเลยนะ ดื่มเบียร์ใช่ วันนั้นดื่มเบียร์
ใครดื่มหมดก่อนชนะ ใช่ดื่มเบียร์หนึ่งเหยือก
ใครดื่มหมดเหยือกได้เร็วที่สุดตามลูกศรสีแดงเนี่ยค่ะ
เขาก็แข่งกันในงานเลี้ยงของบริษัท
จัดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบุรี
ครับ ผู้ชายคนใส่เสื้อเชิดมีเสื้อสีขาวข้างในรวดเดียวหมด
อืม แต่เขาได้ที่สองนะ
คนที่ดื่มหมดก่อนไม่เป็นอะไร อ่า
คนที่เสียชีวิตคือดื่มหมดทีหลังเป็นลำดับต่อไป
อย่างที่คุณหมอบอกแหละแล้วแต่ร่างกายของคนด้วย

อืม ดังนั้นนะคะ
ถ้าหากว่าเจอคนเมาหนักมากเนี่ย
หมอบอกเลยว่าแจ้งหนึ่งหกหกเก้าเลยค่ะ

ต้องพยายามปลุกให้ตื่นพยุงให้อยู่ในท่านั่ง
ให้ดื่มน้ำเปล่าถ้าดื่มได้ถ้าเป็นลมหมดสติไป
ให้จัดท่าให้อยู่ในท่านอนตะแคงหรือท่าพักฟื้น
แล้วคอยดูด้วยว่าหายใจอยู่หรือเปล่า
พยายามทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยนะคะ

และต้องส่งโรงพยาบาลไม่ใช่ลากเขากลับคอนโด
ทีนี้กรณีของลาลาเบลเนี่ยก็คือว่า
ในงานวันนั้นเธอดื่มดื่มเองจริง

หรือมีใครพยายามที่จะบังคับให้เธอดื่ม

ถ้าผลการชนะสูตรบอกว่าลาลาเบลเสียชีวิตเพราะดื่มเหล้าเยอะ
แล้วแบบนี้จะเอาผิดใครได้บ้างไหมล่ะ
จะสามารถดำเนินคดีกับใครได้บ้างไหมล่ะ
เดี๋ยวมีคำตอบเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ

พยายามจะมอมเขาเพื่อจะพาเขาไปไหนหรือเปล่า

หรือไม่ได้มีการมอมเกิดขึ้น

สภาพขนาดนี้ปล่อยเขาตายได้เหรอ

ท่านผู้ชมครับทีนี้มาฟังคำตอบเรื่องนี้หน่อยนะครับ

ในบ้านปาร์ตี้วันเกิดเหตุวันนั้น ชุดเนี้ย ที่ลาลาเบลใส่เมื่อสักครู่เนี้ย
ที่เห็นเต้นอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่น่าจะเป็นน้ำอุ่นเนี่ย
กับชุดที่น้ำอุ่นพาลาลาเบลไปคอนโดไม่เหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ในบ้าน ผู้ชายคนอื่น ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับลาลาเบลจริงหรือ
มีแค่น้ำอุ่นคนเดียวเท่านั้นแยกกันไปนั่งสองคนแล้วก็พากันออกไป
โดยที่คนอื่นไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเนี่ยจริงหรือไม่อย่างไร
วันนี้คนในบ้านเขาออกมาตอบคำถาม ท่านก็รับฟังกันแล้วกันนะครับ ค่ะ
แล้วก็ลองพินิจพิเคราะห์ดูนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้
นายนาธีสถิตพงศถาพรอายุสามสิบสองปีหรือว่าในตี เป็นหนึ่งในเจ้าของบ้านผู้จัดงานปาร์ตี้
เขาเป็นบ้านพี่น้องกันฮะอยู่ด้วยกัน ได้ชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรื่องของมือที่ใส่นาฬิกาสีทอง
บอกว่าไม่ใช่มือของเขาแล้วก็เอาหลักฐานมาให้ดูด้วยว่า
นาฬิกาข้อมือของเขาเนี่ยมันคืออันนี้นะครับ
เพื่อจะให้เห็นชัดเจนว่าไม่ใช่เขาแน่นอน
แม้ตัวเรือนนาฬิกาจะมีสีทองเหมือนกันแต่เขายืนยันว่าของเขาเป็นสายหนัง
ไม่ใช่สายโลหะไม่เหมือนกับในคลิปนะครับ
แล้วก็เปิดคลิปในงานบางส่วนให้ดูจะเห็นว่าขณะนั้นผู้ชายคนนั้นใส่
นาฬิกาข้อมือสีทองที่ข้อมือด้านซ้ายก็คือน้ำอุ่นนะครับ
ใส่ไว้ดื่มแล้วก็เต้นอยู่กับลาลาเบลลักษณะเหมือนกับเต้นอยู่คู่กัน
เพื่อจะยืนยันว่านาฬิกาเรือนนี้มันเป็นของน้ำอุ่นจริง
แต่คลิปนี้มองข้อมือทางด้านซ้ายมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
มองอยู่เหมือนกันนะแต่มองมองไม่ถนัดจริง
เมื่อวานแฟนข่าวของเราก็ ตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันนะ
บอกเอ๊ะนาฬิกาที่ในตีเอาออกมาชี้แจงเนี่ยนี่ถึงขั้นแบบไม่แกะพลาสติกหุ้มนาฬิกาเลยเหรอ
ใช่คือชี้แจงทั้งคู่นะคะทั้งในตี

อีกคนนึงก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นทองทั้งเรือน

เขาก็เลยสงสัยว่าไปซื้อมาใหม่แล้วเอามาโชว์นักข่าวหรือเปล่า

แต่โอ้โห พลาสติกยังแบบเต็มเลย
เอาถ้าระยะสั้นที่สุดสิบหกกันยามาถึง
เมื่อวานนี้ที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรา

นี่ใส่นาฬิกาโดยที่พลาสติกไม่แกะเหรอ นั่นน่ะสิ

วันนี้เราก็เลยไปถามให้ครับ

ในคิวชัยพลนี้เข้าไปที่สถานีตำรวจใช่ไหม

บอกว่า นาฬิกาข้อมือเรือนนี้เนี่ย
ที่เห็นแล้วก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องไม่ได้แกะพลาสติกออกเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้แกะจริงเพราะเขากลัวมันจะเก่าไว
หลังจากที่ซื้อมาเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้ว
ส่วนมากถอดไว้ที่บ้านวันเกิดเหตุกำลังสังสรรค์กันอยู่
ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ใส่นาฬิกาเลยนะ
นายนาธีก็ยังเอานาฬิกาของตัวเองมาเทียบกับนาฬิกาของมือปริศนาที่รูปศีรษะลาลาเบล
เขาบอกว่าดูได้ที่ตัวเม็ดมะยมนะตัวที่ใช้หมุนเพื่อปรับเวลาเนี่ย
มันก็อยู่คนละจุดกับนาฬิกาของมือปริศนา
แล้วนาฬิกาของนายนาธีเมื่อนำมาสวมที่ข้อมือ
สายนาฬิกาจะเห็นเลยว่ามันไม่พอดีกับข้อมือ
เพราะว่าพอเขาซื้อมาแล้วเขายังไม่แทบไม่ได้ใส่อะ
แล้วก็ยังไม่ได้ไปตัดข้อให้พอดี ใช่เขาก็เลยไม่ได้ไปตัดข้อนะครับ
กับนาฬิกาที่อยู่ในคลิปจะเห็นว่ามันพอดีกับข้อมือ
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่ามือปริศนาที่สวมนาฬิกาสีทอง
เป็นมือของน้ำอุ่นอย่างแน่นอน
เนื่องจากวันที่จัดปาร์ตี้น้ำอุ่นใส่นาฬิกาสีทองมา

ก็ในกล้องวงจรปิดที่คอนโดน้ำอุ่นใส่นาฬิกาสีดำ
ในตีหรือว่านายนาธีบอกว่า ในบ้านวันที่จัดปาร์ตี้เนี่ยนะครับ
ก่อนที่น้ำอุ่นจะพาลาลาเบลออกจากบ้านกลับไปที่คอนโด
มันมีช่วงที่ในน้ำอุ่นนะไปเป็นเหตุการณ์ที่คิวน้องชายของเขา
คิวชัยพลที่ไปที่สอนอวันนี้ ไปเข้าห้องน้ำ
แล้วเดินสะดุดล้ม
จังหวะนั้นน้ำอุ่นอยู่แถวนั้นพอดี
เข้าไปประคองแล้วช่วงนั้นสายนาฬิกามันขาด
สายนาฬิกาสีทองที่ว่าไปรูปศีรษะลาลาเบลมันขาด
น้ำอุ่นก็เลยเอานาฬิกาเรือนสีดำที่เป็นเรือนอีกเรือนนึงมาเปลี่ยน
แต่คนก็สงสัยนะว่าใครจะพกนาฬิกาไปสองเรือนไปปาร์ตี้นึกออกป่ะ

ไม่อันนี้คนสงสัยคนสงสัย
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ย
มันก็อาจจะมีคนที่เขาแบบโอ้โหรักนาฬิกาชีวิตนี้เราต้องติดนาฬิกาตลอดเวลา

เผื่อมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น
เอาลองฟังดูครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้ผมเลยไม่แกะพลาส
ติกมันออกเพราะเดี๋ยวมันจะเก่าเนี่ยพี่ดูดิ เพิ่งใส่ดูคลิปเลย ก็เอาเก็บไว้แล้วไม่ค่อยได้ใส่ข้อยังไม่ได้ตัดเลย เนี่ยแล้วข้อเนี่ยถ้าเกิดว่าดูในคลิปนะนาฬิกามันจะพอดีมือไทยพอดีมือแต่อันนี้มันยังหลวมมันเดินอย่างนี้อยู่เลยแล้วลองถ้าเกิดรูปหน้าอย่างมันก็ต้องแกว่งนะถูกปะ
ไม่ใช่มือผมแน่นอนไม่ใช่มือคนในบ้าน
วันนั้นน่ะพอดีไอคิวน้องชายครับ

ไอ้อุ่นมันเลยเข้าไปพยุง

แล้วตอนเปลี่ยนพี่ไม่รู้เปลี่ยนเมื่อไหร่
มีคนมายืนยันอีกหนึ่งคนนะครับ
เป็นหญิงสาวที่อยู่ในงานปาร์ตี้วันนั้น
เขาเป็นแฟนของคิวนะครับ
น้องชายของตีที่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เอาเป็นว่าเขาชื่อเฟิร์สก็แล้วกันนะครับ
เฟิร์สเนี่ยบอกว่า ในงานวันนั้นเนี่ยขอยืนยันว่ามือปริศนาที่สวมนาฬิกาข้อมือสีทอง
ที่รูปศีรษะลาลาเบลไม่ใช่ตีและคิวอย่างแน่นอน
ไม่ใช่สองพี่น้องนี้ที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของงานปาร์ตี้อย่างแน่นอน
เพราะถ้าเป็นมือของสองคนนี้จริงนะเธอไม่ยอมแน่

เธอไม่พอใจแน่เพราะว่าคิวก็คือแฟนของเธอ
ตีก็คือพี่ของแฟนเพราะฉะนั้นถ้าแบบ แฟนกับพี่ชายแฟนจะไปยุ่งไป
จับไปต้องไปนัวเนียอะไรกับหญิงสาวที่เป็นพริตตี้ที่มาในงานเนี่ย
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าทั้งสองคนไม่มีใครไปล่วงเกินถูกเนื้อต้องตัว

ไม่ได้อืมแล้วพี่ตีเนี่ยยิ่งนี่นั่งอยู่แกไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
เพราะว่าคือนี่ด่านี่ด่าจริงมันใกล้เคียงตรงไหน
อันนั้นเป็นทองดำหรือเปล่าต้องดูดีดีก็คือให้ให้ทุกอย่าง
ให้คลิปทุกอย่างมันเล่าเรื่องไป อืมเพราะว่าให้คลิปไปแล้ว
แต่เราก็ยืนยันนะว่าไม่ใช่ของแฟนเรา โอ้ยเป็นไปไม่ได้เลย
ไอ้นี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ และนางสาวเฟิร์สคนนี้นะคะ
ที่เป็นแฟนในคิวเนี่ยเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของชุด
ของลาลาเบล ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าในงานปาร์ตี้ในบ้าน ครับ
ลาลาเบลใส่ชุดก็คือเป็นเสื้อสีขาวกระโปรงสั้นสีขาว
แล้วทำไมภาพที่คอนโดมิเนียมของน้ำอุ่นเป็นเหมือนกับมีเสื้อสีดำทับ
แล้วก็มีกางเกงสีดำด้วยอันนี้อันนี้คือภาพในบ้าน
ที่บางบัวทองนะคะที่ปาร์ตี้เป็นกระโปรงสั้น
แล้วก็เป็นเสื้อแขนยาวสีขาว ในรถก็อีกชุดหนึ่งนะ
ในรถก็อีกชุดเฟิร์สเขาบอกแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าก็เนี่ยเบลใส่กระโปรงสั้นมาก
แล้วมันอาจจะโป๊ได้ ก็เลยบอกเบลว่าเดี๋ยวเอาชุดมาเปลี่ยนให้ไหม
เวลานั่งจะได้ไม่โป๊ะ อ๋อเป็นห่วงว่าพริตตี้ที่จ้างมาจะโป๊อย่างเงี้ย
ใช่แล้วเบลบอกว่าโอเค ก็เลยเอาชุดไปให้เบลเปลี่ยน
คือเป็นกางเกงขาสั้นสีดำไปใส่ไว้ให้ข้างใน เขาบอกแบบนี้ค่ะ
อ่า แล้วเฟิร์สก็บอกว่าก็ในงานเห็นว่าเบลกับน้ำอุ่นสนิทกันมาก
ตอนแรกคิดว่าเป็นแฟนกันด้วยซ้ำ
เบลก็จะไปนั่งกับน้ำอุ่นตลอดเหมือนกับเป็นแฟนกันเหมือนกับเป็นคู่รักกัน

ข่มขืนในงานไม่มีแน่ๆ เพราะยิ่งพี่ตีแล้วแกก็สุภาพบุรุษพอนะ อืมใช่
ก็ปาร์ตี้สนุกสนานบางวันนี้ก็นั่งกินกับแฟน
ไม่มีอะไรนี่ก็ปกติของเราอยู่แล้ว
ก็ ทีมข่าวของเรายังได้ข้อมูลมาจากพริตตี้คนหนึ่งนะครับ
ที่เขาเคยมารับงานเอ็นเตอร์เทนที่บ้านหลังนี้เมื่อต้นปี
อ่าแล้วโมเดลลิ่งเนี่ยเคยให้งานมาให้ไปทำงานที่บ้านหลังนี้
โดยเริ่มงานตอนเที่ยงคืนเสร็จตอนตีห้า
เธอบอกว่าตอนนั้นในงานมีทั้งหมดห้าคนเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสอง
ผู้หญิงสองคนก็คือแฟนเจ้าของบ้านแล้วก็เธอเองนะครับที่มารับงาน
ระหว่างที่อยู่ในงานเนี่ยเธอบอกว่าคนในงานดื่มเหล้า กันแบบเมาหมดแล้วนะ
แต่มีการแนะนำให้ลองอย่างอื่นด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่า คืออะไร อะไร

แต่ก็มีอีกหนึ่งคำชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของภาพหน้าบ้าน
ภาพแรกเลยภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นว่าน้ำอุ่นอุ้มเบลออกมาจากบ้านที่จัดปาร์ตี้
ที่เราให้ดูตั้งแต่ต้นว่ามีคนอื่นด้วย เขาคือใครแล้ว ก็เหมือนกับถือของให้เออ ครับ
เรื่องนี้เฟิร์สเขาก็ให้ข้อมูลนะคะ เขาบอกว่าผู้ชายหน้าบ้านที่ช่วยถือรองเท้าให้ เออคือใคร
ที่อยู่กับน้ำอุ่นตอนอุ้มลาลาเบลขึ้นรถ เขาบอกว่าเป็นคนรู้จักกัน
บังเอิญไปเอากุญแจที่บ้าน แล้วน้ำอุ่นบอกเขาว่าอ๋อเป็นแฟนกันกับลาลาเบล
เขาก็เลยช่วยถือรองเท้าให้แล้วก็เดินไปส่งถึงรถ เขาบอกแบบนี้นะคะ ครับ
ไม่ใช่คนในปาร์ตี้แต่เป็นคนที่กำลังจะเข้าไปในบ้านปาร์ตี้ อืม
ความจริงวันนี้เฟิร์สก็ยังชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของพริตตี้คนหนึ่งที่จ้างมาทำงานพร้อมๆกับลาลาเบลนะ ค่ะ
พริตตี้สาวคนนี้บอกว่าเธอตื่นมาแล้วก็เหมือนกับถูกล่วงละเมิดอะไรพวกนี้
ซึ่งทางเฟิร์สเขาก็ยืนยันว่าไม่มีใช่ไหมนะแต่ว่ามีรายงานว่าพริตตี้สาวคนนี้วันนี้ไปแจ้งความที่สภ.บางบัวทองนะฮะ
บอกว่าเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับตอนนี้ตำรวจก็กำลัง สอบสวนเกี่ยวกับข้อมูลอยู่นะครับ
ส่วนเรื่องของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้คดีนี้แยกเป็นสองพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
คดีเรื่องการเสียชีวิตของลาลาเบลเนี่ยอยู่กับสนบุคโลเพราะว่าคอนโดของน้ำอุ่นอยู่แถว ตลาด พลูตลาด พลู
ท้องที่ของสนบุคโลเขาแต่บ้านที่จัดงานปาร์ตี้อยู่ในท้องที่ของสพบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้พลตมตรีธนายุทธ์ ได้นำกำลังชุดสืบสวน
ภูทรนนทบุรีแล้วก็ชุดสืบสวนของสพบางบัวทองแล้วก็สุนัขดมกลิ่นด้วยนะครับ
ไปตรวจสอบบ้านที่จัดงานปาร์ตี้นะครับหลังจากศาลจังหวัดนทบุรี
อนุมัติหมายค้นให้แล้วนะครับเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
การตรวจสอบใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับเจ้าหน้าที่พบโลหะคล้ายทองคำ
มีปืนบีบีกันมีนาฬิกาสี่เรือนแล้วก็มีถุงพลาสติกบรรจุผง
ที่มีลักษณะเป็นแบบคล้ายๆเกร็ด อ่านี่ฮะ ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเอา
หลักฐานที่ได้ในวันนี้ส่งไปตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมนะครับ
โดยเฉพาะผงคล้ายเกร็ดที่บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกหากพบว่าเป็นสารเสพติด
สพบางบัวทองก็ต้องดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่ในบ้าน
นาฬิกาสี่เรือนที่ได้วันนี้เดี๋ยวเอาไปตรวจดีเอนเอ
เอาไปเทียบเคียงว่ามีลักษณะคล้ายกับ มือของ ที่ อยู่ในคลิป
ที่ไปรูปศีรษะของลาลาเบลแล้วก็สวมนาฬิกาสีทองหรือไม่
ก็ถือว่าไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเอาไปขยายผลต่อ
ค่ะ ทีนี้ค่ะเรื่องของข้อกฎหมายต้องฟังท่านนี้ค่ะ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอายการ
ให้ข้อมูลไว้น่าสนใจมากท่านโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กด้วยนะคะ
ท่านบอกว่าว่าจะไม่พูดแล้วแต่เรื่องนี้ต้องพูด
เพราะว่าเป็นคดีที่น่าสนใจแล้วก็คนให้ความสำคัญ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอัยการ
สำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวไว้แบบนี้ค่ะ
ขอให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีไปตามสำนวนการสอบสวน
ไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริงดีกว่าพนักงานสอบสวน
แต่ขอแนะว่า สอบข้อเท็จจริงให้ได้นาทีต่อนาที
ในนาทีนั้นใครทำอะไรโพสต์อย่างไร
และตักกะของเหตุและผลเป็นหลัก
ผู้เกี่ยวข้องทุกคนต้องรับโทษแน่นอน

และเชื่อในฝีมือของพนักงานสอบสวน
คดีนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ผลการชนะสูตรพลิกศพ
คือเวลาการตาย สาเหตุการตายและทุกอย่างจะกระจ่างชัด
เชื่อว่าศพพูดได้ ไม่มีอาชญากรรมใดสมบูรณ์แบบร้อยเปอ
ขอให้ตามดูกันต่อไป

ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับอาจารย์เพิ่ม
คำว่าศพพูดได้อาจารย์หมายความว่ายังไง
แล้วคำว่าไม่มีอาชญากรรมไหนสมบูรณ์แบบร้อย
แปลว่าทุกคดีอาชญากรรม
คนก่อเหตุมันทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้
ตำรวจใช่ตำรวจถึงจับได้ไง อ่า ยังไงก็จับได้อะ ใช่ไง ทีมข่าวไปคุยกับอาจารย์ปรเมศนะคะ
อาจารย์ประเมฆบอกว่า เรื่องนี้ค่ะ

เพราะดื่มเหล้ามากจนเกินไป ครับ
แต่ถึงยังไงก็ตาม น่าจะเอาผิดน้ำอุ่นได้ค่ะ
ยังถือว่ามีความผิดเพราะการกระทำของน้ำอุ่นเข้าข่าย
งดเว้นไม่ช่วยเหลือเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
หลังจากนี้ตำรวจต้องตรวจสอบต่อว่า
เป็นการเจตนาฆ่าโดยงดเว้นหรือไม่
ต้องไล่ตรวจสอบตามลำดับแบบนี้ค่ะ
ใครเป็นคนชวนลาลาเบลไปงานปาร์ตี้
แล้วทำไมต้องเป็นลาลาเบล

กรณีที่น้ำอุ่นโพสต์ตามหาน้องก่อนหน้านี้
เพราะคนในบ้านก็บอกว่าพอน้ำอุ่นรู้ว่าลาลาเบลมา
ก็แบบขอมาด้วยเลยใช่ขอมาปาร์ตี้ด้วยครับพี่
อันดับแรกอันนี้ต้องตรวจสอบ อืม
คนที่อยู่ในงานปาร์ตี้มีส่วนร่วมวางแผนด้วยหรือไม่
ลำดับที่สามที่ต้องตรวจสอบก็คือ
บ้านที่จัดงานปาร์ตี้เข้าข่ายจัดสถานที่เป็นแหล่งซ่องสุม
ลวงสาวพริตตี้มากระทำการอนาจารย์หรือไม่
น้ำอุ่น และคนในงานปาร์ตี้
มอมเหล้าหรือบังคับให้ลาลาเบลดื่มเหล้าหรือไม่
และลำดับที่ห้าที่ต้องตรวจสอบก็คือ
เวลาที่ลาลาเบลเสียชีวิตคือเวลาไหนที่ไหนและตอนนั้นอยู่กับใคร อืม
ดับขั้นตอนแบบนี้จะต้องตรวจสอบให้ชัดเจน
และจะไขปริศนาคดีของลาลาเบลได้
ข้อมูลที่จะชี้วัดว่าคดีจะเป็นไปในทิศทางไหน
อาจารย์ปรเมศบอกว่าขึ้นอยู่กับ การตาย เวลาการตาย สาเหตุการตายค่ะ
ว่ามีการเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนเวลาหรือไม่
เพราะผลของคดีจะต่างกันเลยนะคะ

ตำรวจจะส่งสำนวนให้อายการ
เพื่อไปพิจารณาอีกทีว่าจะสั่งฟ้องข้อหาเจตนาฆ่าหรือเปล่า
ซึ่งอายการอาจเห็นต่างแล้วก็สั่งให้ย้อนกลับไปทำสำนวนใหม่ก็ได้
แต่ถ้าเห็นตรงกันก็ฟ้องได้เลย
อาจารย์บอกว่าส่วนตัวอาจารย์เองมองว่าคดีนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรค่ะ
แต่ต้องใช้ความละเอียดในการสอบสวน
ดังนั้นนะคะทั้งโซเชียลเองทั้งสื่อเองอาจารย์เลยบอกว่าอย่ารีบ
อย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะทุกครั้งที่รีบร้อน
มักจะได้แพ้และได้ความจริงที่ไม่ครบถ้วนค่ะ
ถ้าให้ดีนะ ต้องถอยลงไปอีก ใครเป็นคนไป จ้างลาเบลมา ใครเป็นคนว่าจ้างจ้างตั้งแต่เมื่อไหร่และไปติดต่อติดต่ออย่างไร อืม ตั้งแต่เริ่มต้องถอยตั้งแต่เริ่มเลย ไปจนถึงตอนจบ ใช้ได้ถ้าการตายใช้เวลาของการตาย
และสาเหตุการตายเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนเวลา
ผลคดีจะต่างเลย ตายที่ไหนเมื่อไหร่
ตัวนี้คือตัวชี้จุดสำคัญคือสาเหตุการตายและเวลา
ส่วนมูลเหตุจูงใจต้องถอยกลับไปดู
มันมีการวางแผนนัดที่ต้องการคนนี้ อย่างนี้หรือไม่

มันมีหลายจุดอีกต้องดู ซึ่งก็คงต้องให้เวลาพนักงานสอบสวนนะ
เรารีบฝากถึงญาติคนตายว่าอย่ารีบ
เพราะทุกครั้งที่รีบร้อนเนี่ยเรามักจะได้แพะ
และไม่ได้ความจริงที่ครบถ้วน
และเมื่อมีข้อมูลทางคดีออกมาขนาดนี้
หลักฐานมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับหลายคนก็เลยสงสัยว่า
แล้วแบบนี้น้ำอุ่นจะยังอยู่เหรอ

น้ำอุ่นจะกลัวจะหนีไหม
คือตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาอะไรนะ
ใช่ค่ะ นะตำรวจก็สอบปากคำไปสองครั้ง
ใช่ค่ะล่าสุดโอ้โหสอบประคำนานเลยนะ
ใช่ไหมก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำแล้วก็เรียกไปอีกวันหนึ่งวันนั้นอยู่ทั้งวันทั้งคืน

ใช่น้ำอุ่นเองเขาก็ยังอยู่คอนโดมิเนียมเขาแหละค่ะ
ยังไม่ได้หนีไปไหนนะคะแล้วก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลด้วยนะคะ
รูปโปรไฟล์เป็นภาพของน้ำอุ่น
แล้วก็ถามว่าตอบได้แล้วเหรอ
แล้วน้ำอุ่นก็บอกว่าไม่จุดจุดเนาะ
แล้วก็มีไอคอนแบบโอเคอะค่ะเนี่ยไม่จุดจุดเนอะ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นคำว่าจุดจุดคืออะไร
อีกฝ่ายนึงก็ถามว่า ลากศพเขาไปมาบ้าหรือเปล่า
แทนที่จะพาเขาไปโรงพยาบาลอยากจะจู่กับเขาอย่างเดียวเหรอ อ่า
น้ำอุ่นตอบว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจให้การไปหมดแล้ว
อยู่เฉยดีกว่าให้เป็นไปตามกฎหมาย
ไม่ สอเสือเนอะ

ก็ใช้รูปโปรไฟล์เป็นในน้ำอุ่นแล้วก็ชื่อรัชเดชนะ

แต่ก็มีการตอบโต้กับคนที่เหมือนกับทักเข้ามา
แล้วเขาก็ตอบสักทีนึงอย่างนี้
แต่ว่าเรื่องการแจ้งข้อหาอะไรยังไม่มีนะครับก็รอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ วันนี้
ทีมข่าวของเราไปที่คอนโดมิเนียม
ย่านตลาดพลูนะฮะคอนโดมิเนียมของนายน้ำอุ่นนะครับที่พบศพของลาลาเบลนะครับ
ไปถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคอนโดนะฮะบอกว่าวันนี้น้ำอุ่นยังอยู่ไหม
น้ำอุ่นก็ซึ่งรอปภบอกว่าน้ำอุ่นยังใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดนะครับ
ยังไม่ได้ไปไหน ตั้งแต่เกิดเรื่องก็ยังเห็นน้ำอุ่นเดินเข้าเดินออกคอนโดอยู่เป็นประจำนะครับ
นี่ฮะรปภเขาบอกยังเห็นอยู่นะครับ
แต่วันนี้ช่วงประมาณบ่ายสามนะฮะมีตำรวจมาที่นี่นะครับ
มาสอบปากคำในน้ำอุ่นที่คอนโดก็ ใช้ จุดที่มีการสอบปากคำกันก็แถวล็อบบี้นั่นแหละ
จุดที่พบศพนั่นแหละนะครับเป็นพื้นที่ในการสอบปากคำใช้เวลาอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมงตำรวจก็กลับไป
รอปภของคอนโดบอกว่าคอนโดมิเนียมแห่งนี้ ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำตรงเคาน์เตอร์ของล็อบบี้
เพราะฉะนั้นคืนนั้นช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งที่น้ำอุ่นพาลาลาเบลลงมาจากห้องตัวเอง
แล้วก็เอามาทิ้งไว้ที่โซฟาของล็อบบี้อะก็เลยไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ ก็จะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเท่านั้นนะครับ ค่ะ
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นทางคอนโดก็จะจัดเจ้าหน้าที่มาประจำการตรงนี้
เพื่อคอยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันจะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีก
แบบมีใครแบบพาใครมาโยนทิ้งเอาไว้อ้าวตายแล้วกลายเป็นศพอย่างนี้นะครับ
ส่วนคอนโดนะครับ มีการจัด ทำบุญนะฮะนิมนต์พระมาประพรมน้ำมนต์ที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ แบบนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็โซฟา
ตอนนี้เขาก็ย้ายไปไว้ที่ลานจอดรถบนชั้นสี่ นะฮะ ก็เป็นแถวห้องช่างอะนะครับ

ก็เพราะว่าอาจจะเป็นหลักฐานหนึ่งก็ได้
ที่ตำรวจอาจจะต้องเผื่อจะขอตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมอีกนะครับ
มีคนบอกว่าแหมน่าจะเอาโซฟาไปไว้ที่ห้องน้ำอุ่น
ค่ะมีคนโพสต์ด้วยตอนนี้ในทวิตเตอร์ในอะไร
คนที่อยู่ในคอนโดมิเนียมเขาบอกเดินผ่านก็ หวัดเสียวกลัวเหมือนกัน
แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็คือต้องรอการแถลงการแจ้งข้อมูล